ด้วยดี เนาะ อุ้ยมีอายุด้วยได้ดูท่าแล้วเนี่ย อืม ใส่ แว่นตาป่ะนะแม่นปะ

ไปแล้ว แรงบาดนี้

ที่สภบ้านเป็ด

การจะ ขอบคุณนะคะ
ไม่มีครับ ใช่แค่ตรวจ

สวัสดีครับทุกคน